ส่วนคดีของน้องการค่ะเด็กชายวัยหกขวบที่จันทบุรีนะคะ
หายตัวออกไปจากบ้านสุดท้ายถูกพบเป็นศพอยู่ที่ป่าใกล้ใกล้บ้านนี่แหละค่ะ
แล้วก็สภาพศพคือเหลือแค่ครึ่งตัวแค่ศีรษะกับช่วงตัวแขนก็ไม่มีท่อนล่างก็ไม่มีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ยังคงลงพื้นที่นะคะ
เพื่อค้นหาชิ้นส่วนที่เหลือของน้องการ
คือเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไป ว่าไปเจอชิ้นส่วนบางส่วนเป็น กระดูกอะนะคะครับ อืม
ยังไม่รู้ว่าเป็นของคนหรือเปล่าถ้าเป็นของคนก็ยังต้องตรวจสอบว่าใช่ของน้องการหรือเปล่า
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ตำรวจใช้สุนัขตำรวจสองตัวตรวจค้นพื้นที่ห้าจุด
ที่บ้านของอาน้องการก็คือเป็นบ้านที่คุณอาเลี้ยงดูน้องการนะคะ
แล้วก็ที่ป่ายางตรงนี้เป็นจุดที่พบศพ
บ้านของเจ้าของสวนยางนายเกรียงวุฒิวันทองก็ตรวจสอบ
นายเกรงวุฒิเนี่ยพบศพน้องการคนแรก
บ้านเพื่อนบ้านที่เลี้ยงสุนัขพิษบูก็ไปดู
สารพระภูมิก็ไปดูค่ะใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะ
พบชิ้นส่วนกระดูกเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชม
ที่สวนผลไม้ใกล้กับบ้านของนายเกรียงวุฒิเจ้าของสวนยางอะค่ะ
ตำรวจก็นำไปตรวจสอบเหมือนที่เจอก่อนหน้านี้
คือที่เจอทั้งหมดเนี่ยต้องไปตรวจดูก่อนว่าใช่กระดูกของน้องการหรือเปล่า
ตำรวจค้นบ้านของนายเกรียงวุฒิด้วยค่ะ
ไปเจอปืนพกสั้นชนิดออโต้แมกกาซีนกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
กระสุนปืนลูกซองซองปืนแต่ว่าก็มีใบทะเบียนอนุญาตถูกต้องนะคะ
ตำรวจได้ให้นายเกรียงวุฒิจำลองเหตุการณ์ในวันที่เจอศพน้องการค่ะ
เพราะว่าเป็นคนเจอศพคนแรกก็เริ่มตั้งแต่ออกจากบ้านเลย
ไปที่บ้านอาน้องการ แล้วก็เดินวนจนเจอร่างของน้องการ
ตอนนั้นนายเกรียงวุฒิบอกว่าตกใจมาก ยังตะโกนบอกลูกว่าอย่ามาเข้าใกล้ คือผมอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนู้นนะผมหันหน้าไปนู่นนะผมก็ตะโกนเรียกนู่นแต่ลูกผมไม่ได้ยินอะ จากตรง ครับบ้านนู้นเขาวิ่งมาแล้วลูกผมวิ่งมาถึงประมาณตรงนั้นเนี่ยผมก็เห็นลูกวิ่งมา อ๋อแต่ตอนอยู่โอนจากนี้ไปบ้านนู้นได้ยินเลยเนี่ย
บอกลูกเลยหนูกลับไปกลับไปบ้านกลับไปอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยตะโกนยังยังคิดในใจวันหลังว่าตะคอกลูกแรงเลย

ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนายฉัดชัยผลพฤกษา
ก็บอกว่าวันนี้ได้ร่วมกับตำรวจนะคะลงพื้นที่ตรวจค้นเพิ่มเติมเป็นวันที่สี่แล้ว
ก็จะตรวจให้ละเอียดมากขึ้นนะคะคือไปทุกจุดอย่างที่ไล่เรียงไป
ก็ยอมรับนะคะว่าค่อนข้างยากแต่ละจุดที่ค้นหาวันนี้เป็นจุดเดิม
เป็นจุดที่ชาวบ้านเคยช่วยกันค้นหาก่อนหน้านี้ก็คือซ้ำอีกรอบ
คือตรวจซ้ำอยู่หลายรอบตำรวจก็ยังต้องค้นหาชิ้นส่วนของน้องการจนกว่าจะเจอ
คาดว่าสัตว์อาจจะคาบขึ้นไปบนเขาเพราะว่าที่สารพระภูมิที่น้อมชอบไปเล่น
ก็อยู่ใกล้กับทางขึ้นเขาด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ผลการชนะสูตรพลิกศพของน้องการเนี่ยค่ะคือยังไม่ได้มีผลออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการประสาน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตอนนี้เนี่ยค่ะได้มีการสอบปากคำ
เจ้าของสุนัขแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องหลายปากแล้วนะคะ
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใคร
แม้ว่าจะสงสัยว่าโดนสุนัขกัดก็ตามนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
คือทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ยังไม่อยากให้คาดเดาอะไรกันมากอะค่ะ
ให้รอผลการตรวจพิสูจน์ที่ชัดเจนให้รอพยานหลักฐานก่อน
ในการสืบสวนก็เป็นการรวบรวมพยานหลักฐาน
เป็นการพิสูจน์ทราบความผิดแล้วก็เป็นการสอบปากคำในตัวบุคคล
การทำคดีก็ถือว่ายากทุกคดี
แต่ความยากเนี่ยมันยากมากหรือยากน้อยมันจะต่างกันอยู่ตรงนี้ค่ะ
แต่ทุกคดียากหมดแล้วขึ้นอยู่กับความลงตัวของพยานหลักฐานด้วยนะคะ
ก็เลยไม่อยากจะให้เร่งรัดการทำงานของตำรวจ
เพราะว่าตำรวจก็มีกรอบในการทำงานอยู่แล้ว
คือก็ยอมรับว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานทุกทาง
เพื่อให้คลายความสงสัยโดยเฉพาะครอบครัวของน้องการ
เพราะว่าก็ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตว่าตกลงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่
ตอนนี้ศพของน้องการเนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนที่เจอตั้งแต่วันแรก
ที่เป็นท่อนบนแล้วก็ศีรษะเนี่ยแต่ไม่มีแขนนะฮะ
ญาติก็รับศพมาเพื่อบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
อยู่ที่วัดโป่งแร็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีคุณครูที่โรงเรียน
ก็มาร่วมในพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพด้วยนะครับ คุณครินทร์กมุตโยธินผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับอาของน้องการนะครับอาบอกว่าตอน
หลานเพื่อจะหวังเงินประกันจากโรงเรียน แล้วก็ยังรีบรับศพมาเพื่อจะเอามาบำเพ็ญกุศล
เอามาสวดศพเอามาเผาศพแบบนี้นะครับ
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ

แพทย์ได้เก็บชิ้นส่วนอวัยวะสำคัญของหลานเอาไว้หมดแล้ว
ตับแล้วก็ปอดเพื่อไปตรวจหาสารพิษที่มาจากสัตว์นะ
ก่อนที่จะติดต่อให้เขาเนี่ยไปรับศพกลับมา
โดยตั้งใจว่าจะสวดศพหลานเนี่ยสองคืน
หลังจากนั้นจะชาปนกิจในวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเนื่องจาก วันอีกวันหนึ่งเนี่ย

ทางวัดแจ้งว่าต้องใช้สถานที่ในการจัดงานอื่น
ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพทั้งหมดนะฮะอาของน้องการบอกว่า
กู้ยืมเงินมาจากคนรู้จักนะครับ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีเงิน
เพราะตั้งใจจัดงานให้หลานชายให้ดีที่สุด
คือทางโรงพยาบาลนะครับเขาบอกว่าศพน้องมันไม่ไหวแล้ว
คือต้องจัดงานก่อนแล้วก็คือคดีมันก็ยังไม่ได้จบนะ
มันก็ต้องเดินตามขั้นตอนของเขาเขาแค่บอกว่าเขาเก็บชิ้นเนื้อสำคัญไว้แล้ว
เงินเราก็ไม่ค่อยมีทางผมกับทางพ่อเขาก็ไม่ค่อยมีฐานะ
ก็เป็นคนงานคนหนึ่งก็คืออยากจะทำให้มันดีที่สุด
ก็คือได้เต็มที่แค่สองคืนแล้วมันพอดีตรงกับงานเขาด้วย
รักเหมือนลูกเลยครับ ครับผม
ผูกพันครับอยู่ด้วยกันปีนึงไม่มีเขามันก็เหงา
เพราะปกติเวลาทำกับข้าวอะไรอย่างนี้เขาจะมาเกาะแกะเรา
ขณะที่พ่อของน้องการนะครับได้พูดถึงเงินประกันของน้องการนะครับ
ที่โรงเรียนเขาจะมีประกันชีวิตของเด็กนักเรียนไว้ให้เนี่ยนะครับ
บอกว่าได้ให้ภูมิในการโรงเรียนวัดโป่งแร็ดช่วยดูแลจัดการเรื่องนี้ให้
เรื่องกระแสสังคมที่โจมตีมายังน้องชายกับน้องสะพ้ายของตัวเองนะ
เรื่องนี้นะครับพ่อน้องการบอกว่าไม่เชื่อนะ
ว่าน้องชายน้องสะพ้ายเนี่ยจะฆ่าหลานเพื่อหวังเงินประกันของโรงเรียนนะครับ
เพราะตั้งแต่น้องชายรับน้องการมาเป็นลูกบุญธรรมก็รักแล้วก็ดูแลอย่างดี
แล้วพ่อเองบอกว่าพ่อก็รับรู้เรื่องทุกอย่างนะ อย่างเช่น ให้น้องการมานอนเต็นท์ที่หน้าบ้าน
ไม่ให้นอนในบ้านแบบนี้นะครับซึ่งพ่อก็บอกว่าพ่อก็รู้ว่าเป็นความสมัครใจของลูกชาย